นี้หน่อยค่ะอันนี้ก็ทำให้เวทีลุกเป็นไฟเหมือนกัน

คือขึ้นไปพูดบนเวที

บอกเอ๊ะนี่คือแซะถึงพี่ตูนใช่ไหม

เดี๋ยวจะเริ่มต้นให้ได้ฟังคลิปกันก่อนค่ะ
ว่าตอนที่อิลสลิกพูดบนเวทีเนี่ยพูดอะไรค่ะ
ไปเล่น ทันทีที่ทีมของผมเนี่ยเหยียบเท้าขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะ sound check มีคนที่มีอำนาจในร้านเนี่ยใช้คำสรรพนามเรียกพวกผมทุกคนว่าไอ้และอี และที่แย่ไปกว่านั้นคือ เขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญา
พอผมทวงถาม กลับได้คำเหยียดหยามกลับมาว่า
รู้ไหมว่าศิลปินซูเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลน่ะเขาก็เล่นได้
แล้วพวกคุณน่ะเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่น
เหรอ กูอยากจะถามว่า ไอ้ ไหนที่เปรียบเทียบนักกวีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวิ่ง
คือคุณอิลสลิกเนี่ยไม่ได้พูดชื่อออกมาตรงนะ
แล้วใครล่ะจะคิดถึงใครได้ล่ะ

ใช่ทีนี้ก็เลยถามเอาจริงคือคนฟังแล้วก็นึกถึงพี่ตูนแหละ
ภาพแบบของการวิ่งโครงการเก้าคนละเก้ามันก็ผุดมาในหัวไงคะ
แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ทำไมถึงทำให้อิลสลิกเนี่ยดูรู้สึกแบบเดือดรู้สึกคุกกลุ่นในใจเหลือเกิน
แล้วก็เอามาเปรียบคำว่าอะไรนะนักกวีใช่ไหม
นักกวีอย่างผมกับนักวิ่งเรื่องนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเป็นการเปิดศึกประชันกันหรืออย่างไรไม่รู้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ของเรา
จะคิดว่าแบบเอ๊ะ Illslick Illslick นี่คือพอมาเป็นแรปรุ่นใหม่เนี่ย

ก่อนที่ดิฉันจะเล่าเรื่องราวให้ฟังอยากให้ฟังผลงานเพลงของเขาหน่อยหนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมอะเดี๋ยวลองฟังผลงานเพลงของอิลสลิกหน่อยหนึ่งก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ ต่อค่ะ กลับได้คำเหยียดหยามกลับมาว่า ยังวางไว้อยู่ที่เดิมทุกอย่างที่เป็นของเธอฉันมันได้แต่เพ้อเพราะคิดว่าเธอจะคืนกลับมายังเก็บไว้อยู่ที่เดิมหากมีใครที่เธอมามาดู
พิพิธภัณฑ์สำหรับเธอ
ฉันเปิดตรงเวลาทุกๆวัน
พร้อมคำพรรณนาทุกๆ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมให้ฟังผลงานเพลงของอิลสลิกนะคะ
แล้วคือบางคนบอกว่าอ้าวแล้วประเด็นร้อนนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรล่ะ
ก่อนหน้าน่ะมีสถานบันเทิงที่หนึ่งเหมือนกับแบบว่า
อิลสลิกเขาจะไปเล่นแล้วเสียงมันไม่ดี
เหมือนกับอุปกรณ์การแสดงสดมันไม่พร้อม
แล้วทีนี้ พอมันเป็นปัญหาแบบนั้น
ทางร้านเองเขาก็แนะนำว่าแบบ
เฮ้ยอย่างตอนที่พี่ตูนมาเนี่ยเขาทำแบบนี้นะเขาทำแบบนี้นะ
มันก็เลยทำให้อิวสลิกรู้สึกว่าไม่พอใจหรือเปล่า
ทำไมต้องเอาไปเปรียบเทียบกับพี่ตูน
อ่า แล้วคุณอิลสลิกเนี่ยก็บอกด้วยว่า เออ

จะไปทดลองเครื่องดนตรีบนเวทีเนี่ย
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เขาใช้คำว่าผู้มีอำนาจนะ
ใช้คำพูดไม่ดีมีไอ้มีอีกับเขา
เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันเหมือนไม่ให้เกียรติเขา
แล้วจะให้มาซ้อมโดยที่เครื่องดนตรีก็ไม่พร้อมด้วยเนี่ย แล้วเขาต้องขึ้นแสดงโดยที่
เพราะว่าเขาก็ไม่อยากเหมือนกับทรยศกับอาชีพตัวของเขาเอง
ว่าคนที่มาดูมาฟังเพลงเขาก็ต้องได้ฟังเสียงที่มันดี

เอาแล้วแบบนี้ศิลปินคนอื่นเขาว่ายังไงบ้างเนี่ยพี่น้ำแข
คือเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ไม่พอใจค่ะ
อย่างแบบคนก็คิดถึงพี่ตูนนั่นแหละมีใครบ้างที่ออกมาโพสต์เตือน
ว่าอย่าพูดอะไรโดยไม่คิดเพราะว่าพี่เคยผ่านจุดผิดพลาดมาแล้ว
อันนี้คือฝั่งเหมือนกับรุ่นพี่ในสายนักร้องอะนะ และล่าสุดทางเพจ Illslick เองเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ชี้แจงนะ ครับ
ก็มาโพสต์ชี้แจงว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับทุกความคิดเห็นและจะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เนี่ยค่ะโพสต์ยาวเลยเพราะเอาจริงคือร้านต้นเรื่องเลยนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาเลยนะ
ว่าจะแบบเปรียบเทียบกับนักร้องอย่างแบบพี่ตูน เขาแค่เสนอแนะว่าเอ้ยคุณลองทำวิธีการแบบนี้ดูไหมอ๋อ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ตูนเขามาเล่นเขาใช้วิธีปรับจูนแบบนี้นะ ไม่คิดว่าการเตือนนั้นจะทำให้อิวสลิกไม่พอใจ
คือที่เรานำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีมุมของร้านด้วย มีมุมของศิลปินท่านอื่นด้วย แล้วก็มีมุมของฝั่งอิลสลิกด้วย

ทีมงานเพจของอิลสลิกเขาโพสต์ชี้แจงด้วยคุณผู้ชมฮะ
เขาก็โอ้โหชี้แจงยาวเหมือนกันนะหลายข้อเลย
เขาก็บอกว่าทีมงานของเขาเนี่ยจำเป็นต้องยกเลิกการแสดงของร้านแห่งหนึ่ง

หนึ่งคือเขาพบปัญหาในการแสดง
เพราะว่าอุปกรณ์ที่เป็นส่วนสำคัญในการแสดงของร้านนี้

และการจัดติดตั้งการวางระบบซาวก็มีปัญหาด้วย
เขาก็เลยกลัวว่าเออเดี๋ยวคนดูจะไม่ได้รับอรรถรสที่มันเหมาะสม

สองคือเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ของร้านที่รับหน้าที่สำคัญในการประสานงานต่างๆเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่ถึงมาตรฐานขั้นต่ำของการแสดงของศิลปินครับ
อันนี้คือจะพุ่งเป้าไปที่การประสานงานของเจ้าหน้าที่แล้ว
แล้วก็บอกว่าไอ้การเตรียมระบบต่างเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมได้อย่างเพียงพอครับ
และมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหารุนแรงจนไม่สามารถจะทำงานร่วมกันได้
มีอีกข้อหนึ่งเขาบอกเจ้าหน้าที่ของร้านบางคนพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อตัวศิลปินและ ทีมงานทุกคน ค่ะ
มีการใช้คำพูดไม่ให้เกียรติมีการดูหมินเหยียดหยามอะไรต่างนานานะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้ออกมาแสดงเพื่อเงินอย่างเดียว
แต่ออกมาแสดงเพื่ออยากออกมาเจอเพื่อนทุกคน
อยากให้ทุกคนได้มีความสุขได้มีความทรงจำดีร่วมกัน
ดังนั้นถ้าพวกเขาเห็นว่า ถ้าการแสดงไม่สามารถจะแสดงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ไม่สามารถแสดงได้ดีที่สุด เขาก็ไม่อยากแสดงครับ
แต่ว่าทางร้านเองเขาก็มีการออกมาชี้แจงนะว่าแบบ
เฮ้ยวันนั้นคนดูมารออยู่แล้วซื้อบัตรไปแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วอะ
เพราะว่าคนทุกคนเขาก็ตั้งใจมาดูมันกลายเป็นว่าพอยกเลิก
มันก็ส่งผลกระทบไปทุกด้านจริง
ชาวไทยนี่แหละมีผลงานผ่านทางโซเชียลเยอะเลย
เพลงดังของเขาเอ็มเล็กก่อนหน้านี้ ครับ